อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่แม่ค้าชาวอุตรดิตถ์เนี่ยนะคะ
เขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมตอนแรกนะดีใจ
มีเขาเรียกว่าเป็นนายจ้างมาจ้างให้ทำข้าวกล่องจะไปส่งโรงงาน
จันทร์ถึงศุกร์เลยนะวันหนึ่งหมื่นกล่อง มีน้ำดื่มอีกหมื่นขวด
มีไข่ต้มอีก สามพัน ฟอง แล้วสัญญาเนี่ยมันยาว ห้า ปีอะคุณ

แต่ปรากฏว่าพอแม่ค้ารายนี้เขาลงทุนเงินเป็นล้านล้านเลยนะ
แล้วเอาเข้ากล่องไปส่งเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่รับเข้ากล่องแล้ว
แล้วยังโดนค่าปรับอีกข้าวกล่องเป็นหมื่นก็เน่าเสียกองพะเนินเทินทึกแบบนี้เนี่ยนะคะ

ใช่สิตอนนี้เนี่ยเครียดมากเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ไทยรัฐทีวีให้ฟังทั้งสองมุมเลย
ฝั่งแม่ค้าผู้เสียหายแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งผู้ว่าจ้างว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เอาเริ่มกันที่ฝั่งแม่ค้าผู้เสียหายก่อนนะคะ
ก็คือนางธนิสรกุยแก้ว เป็นชาวตำบลวังกะพีที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ
แล้วก็มีคนงานอีกจำนวนนึงเครียดกันหมดเลยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเร่งทำข้าวกล่อง หนึ่งหมื่น กล่อง
เนื่องจากได้รับการว่าจ้างแต่ท้ายที่สุดผู้ว่าจ้างไม่รับของ
ไม่จ่ายเงินให้เลยแม้แต่บาทเดียวอะเธอบอกเธอลงทุนอะเอารถไปไปจำนองเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เรื่องของเงินลงทุนอีกเป็นล้านล้านบาทเนี่ยนะคะ
โดยแม่ค้าผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้ทำสัญญา
เป็นสัญญาว่าจ้างทำอาหารแล้วก็น้ำดื่มกับทางบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่ไปทำสัญญากับทางบริษัทนี้เนี่ยเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากคนรู้จัก
ก็เลยเชื่อใจเลยไว้ใจ ประกอบกับสัญญาที่บริษัทที่มาทำสัญญาเนี่ยนะ
เขาอ้างว่าแบบนี้รายละเอียดในสัญญาคุณผู้ชมมีระยะเวลาคือห้าปี
ระยะเวลาจ้างเนี่ยนะคะ ห้า ปี ให้ผลิตข้าวกล่องส่ง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
วันละ หนึ่งหมื่น กล่อง กล่องละ สามสิบห้า บาทก็จะได้เงิน สามแสนห้าหมื่น บาทต่อวันนะ
ยังมีน้ำดื่มบรรจุขวดให้ส่งวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันละ หนึ่งหมื่น ขวด
แล้วก็ยังมีไข่ต้มให้ส่งวันจันทร์กับวันศุกร์อีกวันละ สามหมื่น ฟอง
แล้วสัญญาเนี่ยเริ่มเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกาที่ผ่านมา ทีนี้ก็มีการทำสัญญาเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็เสียเงินค่าสัมปทานรวมถึงค่าขวดบรรจุน้ำดื่มเนี่ยรวมๆแล้ว หนึ่งแสนหกพัน บาท
ลงทุนซื้ออุปกรณ์การประกอบอาหารทำน้ำดื่มเนี่ยลงไปอีกหนึ่งล้านเกือบล้านหนึ่ง
แล้วก็นำรถเนี่ยเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินเนี่ยมาลงทุน ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ครับ
เธอทำน้ำดื่มเนี่ยเอาไปส่งวันแรกเมื่อวันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมา ปรากฏว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยนะรับไป
และท้ายที่สุดผู้ว่าจ้างเนี่ยเอามาส่งคืน บอกแบบนี้ว่าน้ำดื่มที่ทำมาเนี่ยมันไม่ผ่านมาตรฐานที่กำหนด อ้าว
แต่ให้ทำน้ำดื่มให้อีกวันรุ่งขึ้นก็คือ สี่ พฤศจิกายน เป็นการหักลบกับค่าปรับ
เพราะว่าจริงต้องเสียค่าปรับด้วยแต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทำอีกวันหนึ่งเป็นการหักลบกับค่าปรับ
ส่วนข้าว กล่องคุณเริ่มทำวันที่ ห้า พฤศจิกายนวันแรกเลยนะ หนึ่งหมื่น กล่อง แล้วในสัญญาเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่าจะต้องเอามาส่งช่วงเวลา หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้าครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอทำทำเสร็จตามเวลาที่ระบุในสัญญา แต่ถูกบ่ายเบียง ถูกยื้อเวลา ไม่นำเข้ากล่องที่ทำไว้เนี่ยไปส่งที่โรงงาน
แล้วเธอก็บอกว่าการที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยนำรถกระบะมาขนสองคันเนี่ยยังไงก็เหมือนกับจะขนเข้ากล่องหมื่นกล่องไม่พอ
การทำแบบนี้ผู้ว่าจ้างตั้งใจจะทำให้ตัวเธอเนี่ยเสียค่าปรับใช่ไหม ทีนี้เธอก็เลยไปแจ้งความไปร้องทุกข์ที่ทางสำนักงานที่สถานีตำรวจภูธรพญาแมนนะคะ
ต้องการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จะให้ชดใช้ให้ภายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเนี่ยจะคิดค่าเสียหายเพิ่มเป็นเงิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นค่าค่าสัญญาค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าจ้างแรงงาน
ผู้เสียหายเธอบอกเลยนะว่าตอนนี้ลูกจ้างของเธอเนี่ยยังไม่ได้ตังค์เลยสักบาทหนึ่งเพราะตัวเธอเนี่ยก็เอาเงินไปลงทุนหมดแล้วยังไม่ได้เงินมาเลยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ฟังทางฝั่งแม่ค้าผู้เสียหายไปแล้ว เรามาฟังฝั่งผู้ว่าจ้างบ้างนะคะ ว่าจะว่าอย่างไร เพราะว่าทางด้านนางสาวกันหทัยสุขใจ อายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยตอนทีมข่าวไปถามนะคุณ เอาสัญญาเอาเอกสารต่างๆเนี่ยมาวางแล้วก็กางให้กับผู้สื่อข่าวดูเลย นี่ไงทำสัญญาจริงๆทำกับนายวีรวัฒน์กุยแก้วเป็นสามีของ
ผู้ว่าจ้างก็ให้เซ็นหนังสือยอมรับว่าจะต้องเสียค่าปรับนะ
ค่าปรับก็เยอะคุณเป็นเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท
แล้วทางผู้ว่าจ้างก็บอกว่าเอาจริงในความเป็นจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับเงิน

ทางผู้ว่าจางบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งทนายความ
จะดำเนินคดีฟ้องแพ่งในส่วนของเงินค่าปรับต่อไป
เพราะว่ามันผิดสัญญาที่ว่าจ้าง
คุณผู้ชมพอเรื่องมันเป็นแบบนี้
พอดูในสัญญาผู้รับจ้างเขาก็ไปเซ็นสัญญาไว้จริงไง
แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะมีใครจะมาช่วยเหลือแบบนี้ได้หรือไม่
แล้วก็กรณีที่เรานำเสนอเป็นผู้เสียหายรายเดียว
แต่จริงในข่าวเขาก็บอกอีกนะว่ายังมีผู้เสียหายรายอื่น
ควักเงินไปเยอะแล้วแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินด้วยนะคะ
ลงทุนไปเยอะนะแต่ก็ดูเรื่องว่ามันผิดสัญญาอะไรกันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ